สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่คุณผู้ชมชมรายงานพิเศษไปตั้งแต่คืนวานนี้นะคะ
วันนี้เราจะคุยกันใน ลักษณะที่ยาวแล้วก็ลึกกว่าเดิมนะคะ
เพราะว่าหลายคนที่เป็นคนรักสัตว์
อาจจะมีทั้งรู้และไม่รู้ว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่รักสัตว์และกระทำกับสัตว์ในอีกแบบหนึ่ง

วันนี้เราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้ง
สำหรับคนที่ยังไม่คุ้นว่าตรงแล้วโบโบ้เนี่ยคือคนกลุ่มไหน
แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับสุนัข
วันนี้คำถามที่ใช้อาจจะต้องแบบตรงไปตรงมานะคะ
คำพูดมันอาจจะสะดุดหูระคายหูนิดหน่อย

ท่านแรกคุณผู้ชมรู้จักเธอว่าคุณสายพินมากกว่านะคะ
แต่เรียนแนะนำในฐานะคุณชัญญาผาสุพงศ์นะคะหัวหน้าฝ่าย
รับเรื่องร้องทุกข์สมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์
อีกหนึ่งท่านจะคอนเฟิร์มค่ะว่าเราเข้าใจไปเองหรือเปล่า
ก็คือนักจิตวิทยาดรวลบปิยะมโนธรรม
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อือฮึ เรียนต้องคุยกับเรียนเรียกคุณชัญญา นะคะ
จริงแล้วจัดรายการวิทยุไม่ได้มีที่มาที่ไปอะไรก่อนหน้านี้
ที่เกี่ยวกับเรื่องกลุ่มคนโบโบ้เลยใช่ไหมคะ?
คือจัดรายการวิทยุก็เป็นงานส่วนหนึ่ง
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ทำงานก็คือ
อยู่ฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์ของสมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์
ปีที่แล้วมีคนแจ้งเรื่องมาที่สมาคม
ก็บอกว่าเนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อยมันมีภาพของ
คนที่มีความชื่นชอบในการเสพสังวาสกับสุนัข
เราก็บอกว่าเฮ้ยมันคงจะเป็นภาพถ่ายเล่นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้

คนไทยคนทั่วไปเราก็แบบคล้ายๆโลกสวยนะอาจารย์
เอาว่าเป็นไปไม่ได้ไม่น่าจะเชื่อหรอก
แล้วก็ในความเป็นจริงพอเข้าไปดูเขาส่งมาให้ไง

เป็นเหมือนกับกลุ่มของกลุ่มพวกกลุ่มพวกเนี้ยนะคะ
แล้วก็เหมือนว่ากลุ่มพวกนี้เขาเป็นกลุ่มเฉพาะของเขา
เวลาเข้ามาคุยเนี่ยคือมีความสนใจรสนิยมเดียวกัน
แต่เขาจะไม่เอาหน้าตามาโชว์ ไม่เอาหน้าตาเขามาโชว์มาเปิดเผย
เขาจะโชว์เฉพาะนั่นแหละค่ะเวลาเขามีกิจกรรมกับสุนัข
อย่างเงี้ยเขาจะโชว์แล้วก็แบบว่ามีความภาคภูมิใจในการโชว์แบบนี้
แล้วก็จะคุยกันเหมือนกับว่าเออฉันชอบแบบเนี้ย
แล้วฉันไปเจอหมาอยู่ในซอย แบบเนี้ยแล้วก็สนใจบั้นท้ายของนาง
อยากจะล่อลวงนางมาเป็นภรรยาไปทำยังไง
คือเหมือนกลุ่มคนที่แบบรสนิยมทางเพศแบบนี้แล้วเจอกันคุยกัน

เอาเรื่องแรกที่มาถึงคุณชัญญาน่ะปีที่แล้วเหรอคะ?

ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วด้วยปอท
คุณชัญญารับเรื่องร้องเรียนจากในส่วนของการทำงานสมาคมด้านนี้เนี่ยนะคะ

คือเราเองก็เพิ่งมารู้เมื่อปีที่แล้ว
แล้วพอเราเข้าไปดูข้างในเนี่ยก็เปล่าว่า
เขาก็เห็นเขาก็ทนไม่ได้ก็เข้าไปเข้าไปด่าเข้าไปด่า
กลุ่มพวกนี้ก็ประมาณว่าพอเปิดเสร็จมันก็ปิด เปิดเสร็จมันก็ปิด เออเป็นเพจ เป็นเพจคือรวมตัวกันอยู่เลยใช่ไหมคะ
พอเขาถูกด่าเขาก็ปิดของเขาปิดเพจแล้วเขาก็ไปเปิดของเขาขึ้นมาใหม่เหมือนว่าเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดมันตามจับไล่ล่ายากมากประมาณแบบนี้ คุณชัญญาที่คุณชัญญาบอกเนี่ยนะคะคือเขารวมตัวกันพูดคุยกัน

รสนิยมก่อนรสนิยมแบบนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ว่าจะไม่เปิดเผยหน้าตา
แต่ว่าสิ่งที่จะแชร์กันดูคือว่าเขาไปกระทำแบบนี้กับสุนัข

เรียนใช้คำว่าข่มขืนถูกใช่ไหมคะ?
คือถ้าเราพยายามคิดแทนสุนัขนะ คือตอนแรกก็พยายามไม่คิด
เวลาเขาบรรยายนะเขาจะบอกว่าดูหน้าตาเมียฉันสิ

คือบรรยายแทนสุนัขว่าสุนัขมีความสุข
แต่เราก็คิดในใจบ้า

เฮ้ย แล้วด้วยความเป็นจริงมันคนละสปีชีส์กันอะ

มีเฉพาะหมาไหมหรือมีสัตว์เลี้ยงอื่นเช่นแมว

ไม่ว่าจะเป็นวัวควายหรือหมู

อันนี้ถามแบบตรงไปตรงมาเป็นสุนัขจรจัด

มีทั้งเลี้ยงในบ้านมีทั้งแบบไปเจอข้างทางแล้วถูกอกถูกใจ
แบบนี้ค่ะ เป็น ส่วนใหญ่เป็นหมาขนาดเล็ก
หรือขนาดกลางหรือขนาด หมาพันทางทั่วไป
นั่นแหละค่ะไซส์สุนัขพันทางทั่วไป
คนกลุ่มนี้เวลารวมตัวกันจะใช้นามสกุลเดียวกัน
แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าณบัตรนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปใช้ชื่ออื่นแล้วหรือยังหรือยังไงบ้าง

แต่อันนี้ก็คือเนี่ยคือพอเห็นว่าโบโบ้เนี่ยเป็นอันว่าเข้าใจละ
เข้าใจแล้วมันคือเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์เป็นรหัสของกลุ่มพวกนี้ด้วยกัน

ที่คุณชัญญาบอกค่ะสักประมาณปีที่แล้วอาจารย์วันลบค่ะ

อาจารย์เคยต้องรักษาคนที่ เรียนใช้คำว่ารสนิยมก่อนเหมือนกันนะคะ

เดี๋ยวไม่ใช่รสนิยมนะนี่เบี่ยงเบนทางเพศ

ถ้ารสนิยมคือเป็นเกย์คือไม่ผิดปกติ

มีปัญหาทางจิตเหรอคะหรือยังไงคะ?

ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะฮะ
มันตื่นมาถ้ามีจารึกในประวัติศาสตร์แล้ว

ว่าของอินเดียของของญี่ปุ่นของจีนของฝรั่ง

แต่เมื่อก่อนส่วนใหญ่จะเป็น

อันนี้เป็นเยอะมากแล้วส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำนะฮะ

ถ้าผู้หญิงมีกับกับสุนัขตัวผู้นะ
แต่พอนี่คือผู้หญิงเนี่ยได้เปรียบเนี่ยแม้แต่ตัวเมีย
ไม่ใช่ถูกข่มขืนว่าชำเรา

อาจารย์ที่อาจารย์รับมาแล้วเจ้าตัวยอมรับ

เจอโอ้โหมันมาเรื่อยๆอะมาเรื่อยๆ
คือที่เคสที่เยอะสุดคือถูก ถูกตำรวจจับ
คือทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกสามคน

ทำสมสู่กันอยู่ในบ้าน

เมื่อไหร่ประมาณเมื่อไหร่

เคสเนี้ยเยอะสุดเอ่อดังสุด
คือพ่อเอากับสุนัขตัวเมีย

ไปมาลูกสาวคนเล็กเนี่ยอายุแค่เจ็ดปี
ก็ทำด้วยตอนนี้ชาวบ้านก็เห็น
ก็เลย เริ่มเริ่มเพิ่งรู้อะเพราะทำในบ้าน นะฮะอย่างที่บอกสุนัขอาจจะไม่ได้ไม่ได้แปลว่าพอใจแต่มันก็ไม่รู้ทำไงก็ให้อาหารมันกิน เพราะลักษณะนี้ก็คือเข้าลักษณะสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงในบ้าน อาจารย์คะถ้าถ้าเจอแบบนี้ ครับ
ถ้าทำความเข้าใจตัวของคนก่อน
คือเขาน่ะมีภาวะทางจิตแน่

มนุษย์ผู้หญิงกับหมาตัวผู้
ใช่ไหมคะกับมนุษย์ผู้ชายกับหมาตัวเมีย
ใช่ไหมคะซึ่งอย่างกรณีที่เจอมาถี่ช่วงหลังอย่างที่คุณชัญญาบอกเนี่ย
กรณีที่เป็นมนุษย์ผู้ชายกับหมาตัวเมียเนี่ยนะคะอาจารย์
อาจารย์มันมีเหตุผลอะไรที่เขาเคยระบายให้อาจารย์ฟังไหม
กรณีเคสที่มาถึงมืออาจารย์
คือกรณีที่เป็น ส่วนใหญ่คือมันเป็นกว่าที่เรารู้นะฮะ
แต่อยู่ในบ้านนั้นในกรุงเทพเนี่ยเยอะมากผู้หญิงกับสัตว์กับกับสุนัขตัวผู้
แต่ที่เป็นข่าวนะเพราะมันอยู่ที่สาธารณะ
ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ที่เป็นแหมรักหมารักเลี้ยงนอนอยู่ด้วยกันเนี่ย อืม
ถามอาจารย์หน่อยคือเขามาปรึกษาอาจารย์เนี่ยในฐานะคนไข้เหรอฮะ
คือก็ก็ก็คนไข้เดี๋ยวถ้าปรึกษาแนะนำ ก็คง
เขามีความรู้สึกยังไงเวลาเขาได้กับสุนัขเนี่ยค่ะ

ก็อ้างว่าสุนัขชอบไม่รู้มันพูดกันได้ไง

คือเวลามาถึงอาจารย์เนี่ยแปลว่ามันเป็นคดี
แล้วมาหรือเขารู้สึกว่าเขามีปัญหาแล้วเขามาคะ
น้อยหน่อยมีมีอยู่มีอยู่บ้างที่มีนะฮะ
เพราะไปไปสมสู่กับสัตว์ที่มันดุเช่นแมว
มันขวนเอา แมวมันสู้นะฮะ
หมาเอ่ยควายเอ่ย ลาเอ่ยม้าเอ่ย ช้างเอ่ยมันไม่สู้ โอ้โฮ
แต่แมวมันมันเจ็บปั๊บมันกัดเลยไง มัน
กัดบ่อยพ่อแม่รู้เข้าเลยจับมานะฮะ
แล้วส่วนใหญ่ที่มาถึงมืออาจารย์ต้องเป็นคดีคือแจ้งความเสร็จแล้ว
เห็นว่ามีปัญหาแล้วมาถึงมืออาจารย์

คือทางทางครอบเอ่อทางบุทางบ้านเนี่ยเขาเขาไม่เห็นด้วยจับ
แล้วเป็นตำรวจเพื่อนตำรวจเขารู้จักผม

ส่งมาว่ารักษาได้ไหม ก็มารักษา ค่ะ

ที่เขามาปรึกษาเนี่ยเขาปรึกษาปัญหาด้านไหน

แก้อะไรของตัว เอง อะ เขาไม่ต้องการแก้พวกนี้ไม่ต้องการแก้
แต่มันโดนกดดันมีความเจ็บปวด
เช่นโดนแมวข่วนแล้วโดน คือจริงแล้ว ผู้ชายฮะแล้วปรึกษาอาจารย์
คือถ้าไม่มีปัญหาเขาจะไม่มาปรึกษา

ถูกแมวกัดเนี่ยข่วนเอาเลยอะ
หรือตอนนี้พูดหยาบๆนะพวก

ตุ๊กตายางทำทั้งไม่มีเงินจะซื้อแล้วนะฮะ

เกินเนื้อเอย
เวลก้อนเนื้อเอ่ยพ่อแม่ไม่รู้

คือจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดคือเบี่ยงเบนทางเพศ
แค่ว่าเขาจะเลือกกระทำกับ กับสิ่ง ใดหรือ อะไรกระทำ ในกับสิ่งใด ครับผม
สมมุตินะคะสมมุติว่าเขาทำกับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแมวหรือหมาก็แล้วแต่
เขาอาจจะเป็นคนเดียวกันกับที่ทำกับแจกันหรือว่าก้อนเนื้อก็ได้เหรอคะ?

คือพูดง่ายคือขอให้มีรูกันนั่นแหะแต่ถ้าทำสัตว์ก็เรียกว่า zoophilia
หรือถ้าเรียก superior แปลว่าพึงพอใจนะมีความสุข
แต่ถ้าชำเราแบบระบาดทางเพศเนี่ยเขา bestiality
เพราะฉะนั้นจะมีศัพท์โอ้โหตั้งแต่แปดสิบปีแล้วบ้างเขาผมเรียนอะ

คือเขาพอ ขอคำแนะนำอาจารย์แล้วแก้ไขอย่างไรแล้วเขาเลิกได้ไหมคะอาจารย์ มีเยอะแยะ
ก็ต้องเลิกแต่ส่วนใหญ่ถ้าถ้าอย่างครอบครัวของที่ว่าเป็นครอบครัวเนี่ย
ไม่เคยยอมเลิกพ่อนี่กินเหล้าด้วย
คือแค่พวกที่พวกมีอาการหนึ่งฮะ
คืออาการทางจิตที่เป็น เป็นพวก ขาดสติ นะฮะ
ไม่ใช่เป็นทางจิตโดยตรงนะเช่น เสพติด แล้วก็เมาเหล้า ค่ะ
ตอนนั้นอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วมองอะไรเห็น เห็น เห็น หมู หมา เห็นหมู แล้ว สัตว์อะ สัตว์สัตว์สภาพสัตว์
มันเป็นยังไงบ้างมันย่ำแย่ไหมหรือยังไงเขามีอธิบายให้อาจารย์ฟังไหมคะ?
ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ที่บอกเนี่ยมาคุยคุยกันเนี่ย มันไม่ย่ำแย่
เพราะเลี้ยงอย่างดีนะแล้วแล้วถ้าหากเป็นสุนัขตัวผู้เนี่ยมันไม่ย่ำแย่
ผู้หญิงเนี่ยเลี้ยงเก่งมากเลยโอ้มีมีเนยมีอะไรให้มันกินอยู่แถวๆนั้นอะไรเงี้ย
มันมันไม่ไม่ย่ำแย่แต่ถ้าตัวผู้เนี่ยถ้าถ้าผู้ชายเนี่ยทำผู้กับกับเมียกับสุนัขตัวเมียเนี่ย
อาจจะย่ำแย่โดยเฉพาะชำเราที่สาธารณะ แต่ถ้าเลี้ยงอยู่ในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เยอะมากเลยนะฮะ อืม ที่ที่

ฉันสงสัยเหมือนกับคุณชัญญาเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ขอกลับมาประเด็นว่า
เวลาที่เขามาปรึกษาใช้คำว่าปรึกษาเลยนะคะไม่ได้ถูกส่งตัวมานะคะ
เวลาเขามาปรึกษากับอาจารย์ เขาคิดว่าเขาผิดปกติไหมก่อน ครับผม

แต่ ต่อเมื่อมีคนบอกเขาผิดปกติ เช่นพ่อแม่ เห็นเข้า รับไม่ได้ และ ค่ะ ค่ะ
หรือที่ก้อนเนื้อเนี่ยพ่อแม่รับไม่ได้เลยนะ
ไปซื้อก้อนเนื้อมาเจาะเป็นรูแล้วทำเสร็จปั๊บก็ใส่ตู้เย็น
แล้วพ่อแม่แม่ก็ตื่นเช้ามาไปทำบัวมะช่อกิน
คือพอเขามาแล้วเนี่ยคือเขาอยากรักษาให้หายไหมคะ
หรือเขาต้องการความเข้าใจคะ

แต่ถูกบังคับเช่นพ่อแม่หรือพี่น้อง
คือเหมือนกับไปลองคุยกับหมอหน่อยใช่ไหม
หรือสามี มีมีสองสามกรณีที่สามีจะพยายามรักษา ค่ะ
เพราะผู้หญิงไปทำกับสุนัข
คือถ้าพอใจแล้วไม่ยอมรักษา
ที่คุณธัญญาเจอมาเคยเจอกรณีไหนที่รู้สึกว่ามันซับซ้อนที่สุด

แล้วมันจะเป็นยังไงสภาพสุนัขเป็นยังไง
คือเราอาจจะคำนึงเรื่องของตัวของคน
อยากให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้เพราะว่ามันไม่ปกติ
อาจารย์ก็พยายามให้คำแนะนำกับคนไข้เพื่อหาทางวิธีการแก้ไข

คือเราอาจจะบอกว่าสุนัขตัวผู้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา

ความเป็นสปีชีที่แตกต่างกันในความเป็นจริงมันก็ไม่เหมาะสม
มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปไปเป็นแบบนี้
แต่โอเคถ้ามีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตไปแก้ไขจัดการกันไป
แต่ในความเป็นจริงของอย่างสิบกว่าปีก่อนใช่ไหมอาจารย์

กฎหมายป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
ปีก่อนไม่มี มันเพิ่งออกมาตอนธันวาคมห้า ค่ะ
ดังนั้นเมื่อมีกฎหมายนี้ออกมาแล้วหมายความว่าถ้าเจอลักษณะแบบนี้

จะบอกว่าสุนัขชื่นชอบ สุนัขมีความสุขหรืออย่างไร
ส่วนส่วนใหญ่ที่คุณชัญญารับแจ้งนะคะเอาเคสที่รับแจ้งเนี่ย นะคะ
เป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็นหมาจรจัดนอกบ้าน
อย่างที่บอกมีทั้งเลี้ยงในบ้าน
และไปเจอข้างนอกแล้วถูกอกถูกใจ
อยากจะได้ปรึกษากันในห้องของเขาอะ
เขาคุยของเขาทำยังไงถึงจะล่อลวงเจ้าหมาตัวนี้
มันหลงมาอยากจะได้ไปเป็นภรรยาของเขา
ก็มีคน แนะนำ เออเขา ก็เรียกของเขาอย่างนั้นอาจารย์ เรียกภรรยาได้ ไง
แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้ เธอก็เอาไก่ไปโยนให้มันกินสิ ค่ะ

แล้วก็ไอ้ยะ มันเป็นกันมานานแล้วสิอย่างเงี้ย

พอมาฟังอาจารย์โอ้โหมันเป็นสิบและประวัติศาสตร์มีแล้ว
ตั้งนานแล้วแล้วพูดถึงเพิ่งมีกฎหมาย
ขณะเดียวกันมีกฎหมายแล้วก็มีกฎหมายให้ยอมรับนะฮะ
รับว่าสมสู่กับสัตว์เนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย

ไอ้ อะไรเงี้ยหลายประเทศนะฮะ

เขาบอกว่าเป็นลีโก้เลยนะ
ว่า เมืองไทยเราก็ เราก็เรียกอยู่แล้วว่าพวกนี้เป็นโรค ชาติหมาไง ค่ะ
คือต่างประเทศก็ต่างประเทศแล้วถ้าประเทศไทย
เมืองไทยเนี่ยเยอะมากต่างจังหวัดเนี่ย
ก็นี่อาจารย์พูดเองนะเยอะมาก

อาจารย์ที่ฉันขอทวนค่ะคุณธัญญาเดี๋ยวดิฉันไปเพิ่มประเด็นจากคุณธัญญา
คืออาจารย์บอกว่าลักษณะนี้คือโรคทางจิตที่เรียกว่าเบี่ยงเบนทางเพศ
ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ผู้หญิงหรือมนุษย์ผู้ชายก็แล้วแต่
และไม่ใช่เฉพาะกับสุนัขอาจจะเป็นสัตว์อื่น
หรือสิ่งอื่นที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตด้วย
เป็นพวกไม่มีชีวิตเจิดๆอีกกลุ่มหนึ่ง
แต่จัดอยู่เบี่ยงเบนทางเพศไหมคะ เบี่ยงเบนทางเพศ
แต่ถ้าเป็นเรื่องสัตว์นี่ก็ซูฟิเลียซูฟิเลีย
อาจารย์เวลาอย่างที่คุณชัญญาเล่าให้ฟังคือ
เขาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเขาเอามาอวดกันภายในกลุ่มปิดของเขาเนี่ยนะคะ
คือลักษณะแบบนี้แปลว่า สติสัมปชัญญะครบถ้วน
สติสัมปชัญญะครบถ้วนได้ไง เพี้ยน ทั้งหมด เนี่ย อ้าวใช้ ชีวิตอะ
เพี้ยนนะอาจารย์บอกว่าเพี้ยนไม่ ปกติเพี้ยน อ๋อไม่
ความหมายของฉันคือว่าคือไม่ใช่เมายาไม่ได้เมาเหล้า
ไม่ได้เมากาวไม่ต้องเสพสิ่งเสพติดไม่ต้องมืนไม่ต้อง
อันนี้พูดได้นี่พูดพูดแทนได้เพราะว่าตอนที่เราอ่านข้อมูลเนี่ย
เป็นคนวัยทำงาน คนทำงานไปทำงานเสร็จแล้วกลับบ้าน
แล้วมาเจอ แล้วก็เก็บข้อมูลที่เจอสุนัขแล้วก็มาคุยกัน อย่างเนี้ยค่ะ
คือเท่ากับว่ามันซ่อนเร้นมันแฝงเร้นอยู่ในกลุ่มคนทั่วไป
บางทีเราดูไม่ออกไม่จำเป็นต้องเมาไม่จำเป็นต้องเพี้ยน
ไม่จำเป็นต้องติดยามันสามารถได้
ก็ ประกอบกับข้อมูลที่อาจารย์พูดมันก็ตรงกันอยู่ในกลุ่มทั่วๆไป
ก็คือติด เพศไงจัดอยู่พวก sex addict ติดยากลุ่มกลุ่มติดยา ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพศนี่ลองไม่ได้ลองแล้วติด
อย่าไปลองเด็ดขาดนะครับผู้ชมอย่าไปลองพวกสุนัข
แล้วเขาไม่ใช่เรียกว่ารสนิยมใช่ไหมอาจารย์

ทำผสมไอ้ยาโปรมีแม่มาผมแล้วมาอวดกันในนั้นอวดกันใหญ่
ก็ถือว่าสังคมมันเพี้ยนไงเอาเรื่องนี้มาอวด
อาจารย์ อาจารย์เขาชื่อว่าเท่ สูบโปรกิจดื่มโปรอะไรเงี้ยนะฮะ ขอ
ย้ำอีกทีหนึ่งค่ะที่คุณชัญญาบอกเนี่ย
คือไม่ได้เมาไร้สติเพราะว่าส่วนใหญ่ข่าวเนี่ยนะคะ
ข่าวมักจะออกมาว่าเรียนใช้คำแบบง่ายนะคะ
คือเป็นคนจรจัดบ้างเป็นคนเมาเหล้าบ้าง
เป็นคนวิกลจริตบ้างข่าวมันออกมาโทนนั้น
คำถามก็เลยกลับมาถามย้ำที่อาจารย์ว่า

แค่อาการทางจิตเนี่ยที่เรียกว่าเบี่ยงเบนทางเพศถูกไหมอาจารย์

คือเอาเอาแค่เรื่องว่ามียังมีสัมปชัญญะอยู่
แต่ไม่มีสติคือสติต้องรู้สึกรู้ตัวไง
ว่านี่ไม่ใช่นะฮะมันเป็นชาติหมาเนี่ย
เพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เรียกว่า

เกิดจากสารเคมีปกติไม่ว่าจะเป็นเหล้า
หรือยาเสพติดหรือสารเสพติดอยู่สมองเนี่ย
บ้าแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้ขาดสติสัมปชัญญะมี มีกลุ่มหนึ่งแต่ได้จับได้ง่าย ค่ะ
จะจะมาคุยอย่างเงี้ย ก็ต้องรักษาแต่ แล้วรักษาได้ไหมอาจารย์
ไม่ยอมรักษาไง ไม่ยอมรักษาสุดท้ายอย่างเงี้ยจะกลุ่มสวีเดนกลุ่มฮังการีหรือกลุ่มฟินแลนด์เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ยอมรักษา
มันเยอะมากทั้งค้นพบมาว่าเพิ่งเยอะมากนะแล้วเขามีโหวตก็คือว่าไม่เสรีประชาธิปไตยก็ให้ไปถูก กฎหมายเลย อืม
คุณชัญญาในส่วนของการรวบรวมข้อมูลเอาเฉพาะที่สมาคมทำอยู่เนี่ยนะคะ
คือเคยมีการพยายาม คือมันเป็นกลุ่มตรงข้ามกันอยู่แล้วนะคนรักสัตว์กับกลุ่มคนอีกแบบนึงเนี่ยนะคะ
คือเคยมีการได้ถกเถียงกันไหมคะ ว่าคุยกันว่าเฮ้ยมันยังไงมันไม่ได้

ติดต่อกลุ่มพวกนี้เหรอ ไม่รู้จะติดต่ออย่างไร เพราะว่าเขาไม่มีเบอร์ให้ และที่สำคัญก็คือมันเป็นเพจ ใช่ค่ะ
เปิดเสร็จแล้วมันก็ปิด เปิดเสร็จแล้วก็ปิด แล้วก็ไปเปิดมาใหม่ แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดมาใหม่
แล้วก็เหมือนเหมือนกับเขามีความสุขที่ถูกไล่ล่าด้วยนะ แล้วแต่เราไปแจ้งที่ปอทแล้วเมื่อปีที่แล้วก็นั่งคุยกับตำรวจเหมือนกันว่า
เราคงไม่มีความสามารถขนาดนั้น มันต้องให้ทางด้าน ด้านเทคโนโลยีด้านอะไรเงี้ยไปตรวจสอบไปอะไรให้
ซึ่งเจ้าที่เองก็บอกว่า ถามว่าเขาทำได้ไหมเขาบอกว่ามันก็ต้องใช้เวลา
และที่สำคัญมันต้องมีคนที่ต้องนำเข้าไปในการลักษณะเหมือนกับว่าล่อเข้าไปคุยเหมือนกับเป็นกลุ่มของเขา
เพื่อที่จะไปคุยแล้วก็พยายามติดต่อว่าเขาอยู่ที่ไหนอย่างไรมันต้องเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นที่คุณชัญญาบอกว่าคือเขาเปิดเผยตัวการแชร์ประสบการณ์กันคือกลุ่มปิด
คือถ้าเป็นพวกเดียวกันเขาไม่ได้ปิดบังอะไรมากคือแชร์กัน
แต่ถ้าคนนอกแน่นอนคือเขาก็ไม่รับไม่เปิดเผยตัว
คุณชัญญากรณีที่เลวร้ายที่สุดที่เคยรับเป็นยังไงคะ?
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เอง
อันนี้ไม่ใช่ในเพจไม่ใช่ในเฟซ มันอยู่ในชุมชน ชาวบ้าน ค่ะ

แล้วมีน้องคนนึงเนี่ยเขาตื่นมาตอนประมาณวันนั้นเช้ามืด
เขาก็เลี้ยงคือคนไทยก็มีนิสัยใจดี
มีสุนัขอยู่ในซอยก็ให้ข้าวมันกินก็คุ้นเคย
แล้วก็ปรากฏว่านี่แหละค่ะเขาก็ไปตากผ้าตอนเช้า
เขาเห็นไอ้เจ้าดำที่เขาให้ข้าวเป็นประจำ
ทำไมมันเดินกับผู้ชายคนหนึ่ง ถอดเสื้อ ค่ะ
มีรอยสักที่ต้นแขนขวา ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่น่าคุ้น ค่ะ
แล้วทำไมหมาที่เราให้ข้าวเนี่ยมันถึงเดินตามเข้าไป

แต่เมื่อมันคุ้นเออไม่น่าจะมีปัญหามันคงจะ

แต่ผ่านไปปั๊บหนึ่งเสียงหมาร้องด้วยความเจ็บปวด

เขาอยู่ในแฟลต์ข้างบนเขาวิ่งจากชั้นสองลงไป

กำลังจะทำการอยู่เลย

เธอก็แผดเสียงด้วยความโมโหว่าเอ้ามาทำอะไรกับหมาฉันทำอย่างนี้ได้ไง
วัยรุ่นก็ตกใจวิ่งออกไปแล้วเขาก็ไปดูไอ้เจ้าดำ
คือมันก็ช้ำแดงกระทั่งรุ่งขึ้นเป็นหนองไหล
แล้วเมื่อเมื่อเมื่อวานเนี้ยพาไปหาคุณหมอตรวจแล้ว
ปากว่าปากช่องคลอดอักเสบ ปากช่องคลอดอักเสบ
ซึ่งซึ่งเท่ากับว่ามันมีการกระแทกกระทันทั้ง
ที่หมาทำหมันแล้วโอกาสที่จะเกี่ยวอะไรกับมดลูกอะไรอย่างนี้
มันน้อยมาก มันมันมันเป็นหนองเอา cotton bud ไปล้วง ค่ะ
โอ้โหหนองไหลเยอะเหมือนกับน้ำมูกไหลลงมา ค่ะ
ซึ่งเราก็ให้คุณหมอวินิจฉัยว่ามันเกิดจากอะไร

คือหมอไม่สามารถระบุบ่งชี้ได้ว่าเกิดจากกระทำการอนาจาร
เสพสังวาสหรืออะไรเขาพูดไม่ได้เขาไม่เห็น
แต่มันมีการกระแทกกระทันอย่างแรง
เท่ากับว่าเป็นไปได้ว่าถ้าเป็นหนองเนี่ย
มันน่าจะถูกกระทำการมาแล้วก่อนเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เพราะว่าการเป็นหนองต้องอย่างน้อยประมาณหนึ่งสัปดาห์
มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่การติดเชื้ออยู่ข้างใน
คือดูข้างนอกหมาเหมือนเป็นปกติแต่ข้างในมันทุกข์ทรมาน

มันก็คงไปถึงไหนต่อไหนมากไปกว่านี้แล้ว
คุณธัญญาแนะนำยังไงถ้าสมมุติมีคนเจอแบบนี้

คือควรจะไปสมาคมหรือตำรวจเขาคุ้นจริงกับคดีนี้แล้ว

แนะนำเลยก็คือ โชคดีว่าน้องคนนี้รู้จักกับเรา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเคสเกี่ยวกับสัตว์เยอะ

ดังนั้นใครเจอแบบนี้ คุณตั้งสติถ่ายภาพน้องตอนนั้นไม่ได้หยิบอะไรไป ค่ะ
ถ้ามีหลักฐานขนังคาเขาชัดเจน
อันนี้มันผิดอยู่แล้วในในกฎหมายป้องกันทารุณกรรม
ก็คือการกิจแบบนี้มันไม่ได้มันเข้าข่ายธนุรกรรม
ผิดแน่นอนแจ้งความได้ดำเนินคดีได้เลย

ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก่อน ก็ติดต่อสมาคมประสานให้ได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ อาจารย์วัลลภค่ะ ปิดท้าย อาจารย์ถามตรงๆนะคะ
การที่เป็นแบบนี้ต้องรักษาไหมคะ?
ต้องรักษาอยู่แล้วธรรมดาต้องรักษาแล้วมัน ปกติอยู่แล้วมี คน
มีคนมาหาอาจารย์เนี่ยรักษาหายไหมคะที่เป็นแบบนี้

เช่น พ่อแม่หรือสามีภรรยาหรือตำรวจเนี่ยบังคับมาเนี่ยเขามาครั้งสองครั้งเขาไม่มาแล้ว เพราะเขาเขาเขารู้สึก ค่ะ

อาจารย์กรณีที่อาจารย์แปลกใจที่สุดตกใจที่สุดเนี่ย
พอจะเล่าได้ไหมคะขอแป๊บหนึ่งนาทีสุดท้าย
ก็คือเรื่องเรื่อง เอาทุกอย่างเนี่ย
ใจกันแตกเลยจนถ้าไปเอาก้อนเนื้อ
ก้อนเนื้อพอแม่ก็ไปบังคับ

ถ้าสุนัขไม่ยอมก็คงไปเอากับควายกับลาอีก
เพราะพวกเหล่านี้คือไม่มีมนุษยสัมพันธ์

อันนี้คือ คือตัวอย่าง หนึ่ง นะคะ ปัญหาใหญ่เลยฮะครับผมพวก นี้อยู่ในโลกของ
ไม่มีสติในสังคม อะอาจารย์เราเป็นห่วงนะคือถ้าไม่ใช่สุนัขเขาอาจจะไปล่อลวงเด็กได้ไหม หรือคนแก่หรืออย่างอื่นเป็นไปได้ไหมคะ ค่ะ ไม่ไม่ อ๋อ

มันก็อาจจะไม่ปลอดภัยต่อเด็กต่อคนแก่หรืออื่นๆอีกได้เป็นไปได้ไหมคะ?
แต่ถ้าถ้าเป็นเบี่ยงเบนทางเพศแล้วเขาจะเจาะจงเฉพาะพวกนี้ โอ้โฮ
ตอนนี้เบี่ยงเบนทางเพศได้มากสุดคือตุ๊กตายาง
คนดีๆก็ไม่เอาอะอะไรทุกคนนั้นไม่เอาหมดอะ
ตุ๊กตายางนี่หนักมากตอนนี้ อีกหน่อย ต้องหาเรื่องนี้มาคุยเดี๋ยวหา เวลา
เดี๋ยวหาเวลาคุยอื่นต่อนะคะอยู่ในหมวดอื่นนะคะแต่ยัง
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราตามต่อจากรายงานพิเศษของไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณผู้ชมที่รักสัตว์พอรู้ประเด็นนี้แล้ว
อาจจะได้ตามกันต่อแล้วอาจจะได้ระแวดระวังกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าไม่ได้เลี้ยงก็แล้ว
แต่วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านจริงค่ะ

คุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่พบกับทั้งสามท่านนะคะ